โอ้โหรอแล้วรออีกเมื่อไหร่ฝนจะมาอ้าว
เลยเอาหุ่นไล่กามานะมาไล่ฝนหรือมาเรียกฝนไม่แน่ใจ
แต่ก็หวังล่ะค่ะจะให้ฝนมันตกลงมาหน่อย
จะทำการเกษตรก็ต้องพึ่งฟ้าพึ่งฝนแบบนี้แหละค่ะ อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชม
รู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วนะคะ
กรมอุตุนิยมวิทยาออกชาร์จสวยตัวใหญ่ออกมาเลยนะคะว่าฝนจะทิ้งช่วงในช่วงปลายมิถุนายน
จนถึงกลางกรกฎาคมอ้าวพ่อแม่พี่น้องที่ต้องทำการเกษตรและต้องพึ่งพาฝนเนี่ยต้องทำอย่างไร
เรามาดูภาพณปัจจุบันก่อนเป็นภาพถ่ายดาวเทียมนะคะ
ตอนนี้ต้องบอกว่าฝนเนี่ยนะคะกระจายค่ะคุณผู้ชม
มีทั้งภาคใต้ภาคตะวันออกทางตอนบนของประเทศก็มีด้วยเหมือนกันนะคะ
ส่วนเรื่องของปัจจัยที่ทำให้ฝนทิ้งช่วงหรือมีฝนตกเกิดจากอะไรนะคะ
ดูจากภาพนี้เลยนะคะของกรมอุตุนิยมวิทยา
ร่องมรสุมคือหย่อมความร้อนสัญลักษณ์รูปตัวแอล
มันอยู่ติดติดกันติดกันเป็นแนวยาวถึงเรียกว่าร่องมรสุม
ตอนนี้ร่องมันเคลื่อนขึ้นไปทางจีนนะคะ
ขณะเดียวกันมรสุมตะวันตกเฉียงใต้คือลมประจำฤดูฝนที่มาจากทางใต้เนี่ยนะคะ
มันมีกำลังอ่อนลงไม่มีปัจจัยอะไรทำให้มีฝน
ก็เลยทำให้ฝนตกน้อยคำว่าฝนตกน้อยเนี่ยนะคะ
ก็คือไม่ถึงหนึ่งมิลลิเมตรต่อวันติดต่อยาวนานสิบห้าวัน
แบบนี้เรียกว่าฝนทิ้งช่วงแต่ไม่ได้หมายความว่าไม่ตกเลยนะคะ
วันนี้ถึงแม้จะร้อนแต่ก็มีตกค่ะร้อนแบบนี้เกิดขึ้นตอนกลางของประเทศนะคะ
โดยเฉพาะในเมืองหลวงเมืองกรุงหรือว่าจังหวัดที่มีปูนนะคุณผู้ชม
ที่ต้นไม้น้อยเนี่ยรู้สึกได้ถึงความร้อนเลยนะคะ
ส่วนฝนนะคะมาดูกันหน่อยสังเกตว่าส่วนใหญ่ฝนก็จะตกแนวตะวันตกของประเทศ
ก็คือด้านรับลมมรสุมนั่นเองจังหวัดแถบอันดามันนะคะ
ไล่มาตั้งแต่ประจวบคีรีขันลงไปจนถึงพังงาสตูนเลยทีเดียวค่ะ
ส่วนช่วงบ่ายเป็นช่วงเวลาสะสมความร้อนนะคะ
ก็พอจะทำให้มีฝนบ้างบางพื้นที่อย่างเช่นแนวตะวันตกของประเทศด้านบนคือ
จังหวัดเชียงใหม่แม่ฮ่องศรค่ะรวมไปถึงภาคตะวันออกและก็ภาคอีสานตอนล่างด้วย
ลักษณะเป็นการตกกระจายแต่ตกหนักเป็นแห่งนั่นเองค่ะ
ส่วนคลื่นทั้งอันดามันและอ่าวไทยยังคงต้องเฝ้าระมัดระวัง
คลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะ
คุณผู้ชมคะไปดูปฏิบัติการกู้อวนที่คลุมปาการังในใต้ทะเลที่จังหวัดนครศรีธรรมราชกันหน่อย
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมบรรยากาศนะผู้สื่อข่าวเราเก็บภาพมาให้ดูถึงการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่กันเลย
เขาบอกว่าระยะนี้สภาพอากาศทางภาคใต้เนี่ยนะคะถึงแม้จะคลื่นสูงหน่อยแต่โดยรวมก็แจ่มใสดี
ทำให้ปฏิบัติการกู้ซากอวนที่ปกคลุมปะการังบริเวณเกาะโลซินจังหวัดนราธิวาสประสบความสำเร็จดีนะคะ
นักดำน้ำสามารถแกะอวนที่มีน้ำหนักถึงแปดร้อยกิโลกรัมออกจากปะการังใต้ท้องทะเลเรียบร้อยหลังจากนี้ค่ะก็จะไปฟื้นฟูปะการังแล้วก็ปลูกใหม่เป็นการซ่อมแซมต่อไปนะคะ
ส่วนค่ำคืนนี้ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะชาวเชียงใหม่ตกอกตกใจเห็นแสงวาบบนท้องฟ้าเป็นลักษณะสีเขียวอมฟ้าแถมยังมีเสียงดังสนั่นเหมือนระเบิดด้วย
ชาวบ้านตื่นตกใจไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าหลายคนหลายพื้นที่ได้ยินนะคะทั้งเชียงใหม่ลำพูนลำปางแม่ฮ่องสอนพะเยา
ล่าสุดสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งประเทศไทยก็แห่งชาติค่ะขออภัยนะคะสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติออกมาบอกแล้วว่าสิ่งที่เห็นนั้นคือดาวตกชนิดระเบิด
หรือเรียกง่ายๆว่าเป็นดาวตกที่โคจรเข้ามาในชั้นบรรยากาศของโลกแล้วก็เกิดการเผาไหม้และระเบิดซะก่อนนะคะก่อนที่จะตกลงมาเป็นอุกกาบาตจะเห็นเป็นแสงสีเขียวอมฟ้า
ส่วนเสียงเป็นเสียงโซนิกบูม
เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นได้
จริงพวกดาวตกหรืออุกาบาทมีทุกวัน
เพียงแค่ว่าเราอาจจะไม่ได้ยินไม่ได้เห็น
หรือไม่ได้เกิดรุนแรงจนกระทั่งสัมผัสได้แบบนี้นะคะ
แต่ถ้าหากว่าเรารู้ล่วงหน้าแล้วเตรียมการรับมือ
เราก็จะสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างปลอดภัยค่ะ
วันนี้ลาไปก่อนนะคะก็คงต้องไปหาอะไรทำเพื่อให้ฝนมันตกลงมา
หุ่นไล่กาช่วยดูได้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน

อย่าเจอผมตอนกลางคืนนะหุ่นไล่กา หลอนเหลือเกิน เต้นเฉยเลย พักครู่ อืมฮะ ค่ะเออ ค่ะ